คุณผู้ชมค่ะส่วนข่าวนี้ไม่มีตัวเลข
แต่จะพาคุณผู้ชมไปจับโป๊ะลุงเต๋อกันหน่อย
เกิดอะไรขึ้นกลางไลฟ์ของใหม่ดาวิกา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ

อืมลงฝากพี่รุ่นพี่
แล้วพี่โกงโดนโกงตอนไหนอะคะ แล้วทำไมดาวิมไม่รู้อะแล้วทำไม เพิ่งรู้เนี่ย
ดาวิมไม่รู้อะแล้วทำไมดาวิมไม่รู้อะ เธอบอกจะเลิกซื้อเธอบอกจะเลิกซื้อ เลิกซื้อไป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

น้ำเงินหรือเปล่าอย่างแรกก็เลยใส่ไปการกับน้องเดมี่ก็โดนหยิกแขนและงานล่าสุดกับบิลกิ้นก็โดนเหยียบชุดคุณผู้ชมถึงกับบอกว่าขอเช็คตารางสีมงคลแบบด่วนด่วนจะลองเช็คใหม่ว่าดวงตัวเองเนี่ยมันไม่ถูกกับสีน้ำเงินหรือเปล่าใส่ทีไรเป็นเรื่องทุกทีเออเอาจริงวันนี้วันเสาร์สีที่เป็นก

แปดหลักคุณขาบอกเลยว่ามีงานเข้ามาเจ็ดวันผมก็ยินดีรับครับเพราะว่าอะไรอยากจะให้ครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัด
โดยเฉพาะคุณแม่อยากจะให้มาอยู่ด้วยกัน
จะได้เป็นครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นนะคะ
หลักคือแม่แน่คือบอกแม่ไว้แล้วเลยครับ

คือผมอยู่วงการมาอยู่กับพวกพี่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ก็นี่แหละวันนี้มีบ้านแล้ว
แล้วก็อยากพาแม่ไปเห็นบ้านหลังแรกด้วย

ถ้าไปได้ไปนะผมจะเลี้ยงทุกคนเลยนะ

นี่ถ้าปลดหนี้บ้านได้เดี๋ยวผมจะเลี้ยงทุกคนเลย
แป๊บเดียวเชื่อเหอะแปดหลักสำหรับตรง

จ้างได้เจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงจัดมา

สีมงคลเกือบหวั่นใจจะหมานมงหรือเปล่า

วันนี้น้ำเงินเป็นสีที่ดี
พูดผิดจริงวันนี้สีเขียวเขาบอกว่าเป็นสีกรกินี
น้ำเงินดีดำดีชมพูดี

ยังชั่วโล่งอกไปนิดนึง